ว่าแล้วก็จัดข่าวนี้ต่อเลยดีกว่านะคะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ที่นี้ไม่มีเงินทอ

มากองลบความลำบาก
ช่วงร้องหลบลิขสิทธิ์มาแล้ว
ไม่เราสู้ชีวิตเหมือนกับพี่ไมค์พี่รมพร
ร้องอย่างเจ๊ก็สู้คนฟังอย่างพวกหนูสู้กว่านะ

ใช่แบบนี้เลยอันนี้คือภาพล่าสุดนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่แจ๊กรีนไปกองถ่ายมา
นี่เขาบวงสวงละครนะคะอีกครั้งหนึ่งของพี่ไมค์พี่รมพร
กลับมาเล่นละครในรอบสามปีบอกเลยนะคะ
บทบาทสุดปังท้าทายแน่นอนเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ชื่อเรื่องนะคะ ดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะฟัง
ฟังชื่อก็รู้เรื่องเลยนะคะว่าตรงชีวิตจากคนบ้านไกลแน่นอนค่ะ
มาตามฝันนะคะเก็บเงินในเมืองหลวงกันแน่นอนค่ะ
ซึ่งพี่ไมค์พี่รมพรเนี่ยค่ะกลับมารับงานแสดงอีกครั้งนะคะ

ฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
บอกตรงว่ามันมันคือตัวคือเป็นเรื่องราวของชีวิตของพี่ส่วนหนึ่ง
เพราะว่าก่อนที่จะเดินทางมาถึงตรงจุดนี้
ถามว่าก่อนหน้านี้คือเราเอง

คนต่างจังหวัดปัจจุบันนี้ก็ก็ยังมีเรื่องราวชีวิต
ในการต่อสู้ในการที่ดำเนินชีวิต
ในการที่จะ เอาตัวรอดในสังคม
แล้วก็เพื่อที่จะเก็บเงินเก็บทอง
ดูแลทางบ้านส่งไปให้พ่อแม่
อันนี้เป็นเป็นความผูกพันของคนต่างจังหวัด
คือเรื่องราวเป็นเรื่องราวของพี่น้องคนใช้แรงงาน

ใช่กรุงเทพนี่แหละค่ะชื่อว่าซอยกีบหมู
คือว่าคนที่แบบว่าใช้แรงงานทั้งหมดมารวมตัวกัน
แล้วก็จะมีคนมารับไปทำงานในที่ต่างๆนี่แหละค่ะซึ่ง
คุณผู้ชมนะคะส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่เจ้าตัวบินไปเซอร์ไพรส์ลูกสาวที่แคนาดาค่ะ
หลังแต่งงานไปแล้วนะคะก็ใช้ชีวิตกับสามีอยู่ที่นู่นเนี่ยตามภาพเลยค่ะ
พี่ไมค์บอกว่าคิดถึงก็เลยไปหา
ตั้งใจว่าปีหนึ่งจะต้องไปหาปีละครั้งสองครั้งอยู่แล้วค่ะ
ลูกสาวสบายดีนะคะมีความรับผิดชอบต่อชีวิตคู่มาก

ส่วนเรื่องอุ้มหลานพี่ไมค์บอกว่าตัวเองไม่รีบ
แต่กลับกันนะคะฝั่งทางญาติทางฝั่งผู้ชาย
เนี่ยค่ะลูกเขยบอกว่าเร่งซะแล้วล่ะค่ะ
ทางทางแม่ย่าเขาก็อยากให้ได้หลานเร็ว
เราเองก็แล้วแต่เขาเขาบอกว่าถ้า ถ้า
ทางแม่ย่าเขาบอกถ้าได้หลานเป็นผู้หญิงเขาจะเลี้ยงเองอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกไม่เอาไม่อยากเลี้ยงผู้ชาย

เพราะว่าพี่ไมค์มีแต่ลูกสาวยังไม่มีลูกชาย ก็อยาก ใช่ครับ ฮะ

มีความสุขมากเลยนะคะโอ้พี่ไมค์ happy หลายอีหลี ใช่